เพราะว่ามันร้อนระอุมากค่ะเมื่อ วานใช่ฮะ

ศึกนางงามหรือว่าศึกสองปอ
สองปก็คือคุณปนัดดากับคุณปรีนา

ไปดูกันนะฮะเรื่องราวมันเริ่มต้น
มาจากที่คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีดารานักแสดง
แล้วก็เธออยู่ในสถานะของ
สมาชิกคณะอนุกรรมาธิการ
ศึกษากระบวนการยุติธรรมและกฎหมาย
ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการปัญหา
ข่มขืนกระทำชำราวและการล่วงละเมิดทางเพศ
นะครับก็ในกรรมาธิการเขาก็จะมีคณะอนุกรรมาธิการ
ที่ต่างกันแล้วก็มีการเชิญทั้งที่ปรึกษา
หรือว่าผู้เชี่ยวชาญรวมถึงในภาคส่วนต่าง
ภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชน
และคุณบุ๋มก็เป็นส่วนหนึ่งในคณะอนุกรรมาธิการชุดนี้นะครับ
ก็เธอได้โพสต์การทำงานของเธอนะ
โพสต์เรื่องราวที่เธอได้ไปประชุม
กับคณะอนุกรรมาธิการชุดนี้เพื่อจะเสนอต่อคณะกรรมาธิการ
ให้มีเรื่องของบทลงโทษทางอาญาในคดีคุกคามทางเพศ
ไม่ใช่แค่เพียงลงบันทึกประจำวันต่อไปอีก
นี่แค่นี้เองในสิ่งที่เธอได้โพสต์ลงในโลกโซเชียลของเธอ
ว่าวันนี้เรื่องของการคุกคามทางเพศ
ไม่ใช่หมายถึงแค่ข่มขืนนะนะครับ
หมายถึงการที่ผู้หญิงถูกผู้ชายตาม
หรือว่าถูกโรคจิตถูกอะไรก็ตามเนี่ย

ว่าวันนี้สิ่งที่บุ๋มได้นำเสนอในคณะกรรมาธิการ

ให้มีกฎหมายแล้วก็โทษที่เป็นคดีอาญาอย่างจริงจัง
แล้ววันนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ

ได้ไม่ต้องมาเจอผู้ชายยืนกดดันหน้าที่ทำงาน
หรือว่าหอพักไม่ต้องมาอดทนกับข้อความ
หรือคำพูดที่ถูกคุกคามข่มขู่อีกต่อไป
คือคุณบุ๋มเขาไม่ได้หมายถึงแค่ข่มขืน
คือเธอก็บอกข่มขืนเนี่ยก็มีกฎหมายชัดเจนนะครับ
แม้ว่าจะถกเถียงกันเรื่องของการประหารชีวิตก็ตาม
แต่อันนี้มันเรื่องของการคุกคามทางเพศ

แต่ทีนี้ครับเมื่อคุณปรีนาไกรคุบคุณเอ๋
ได้เห็นว่าคุณบุ๋มปนัดดาโพสต์ไว้
ทีนี้ครับคุณเอ๋สสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ก็โพสต์ในข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัวเหมือนกัน
บอกว่ามั่วพูดอะไรต้องระวัง
เป็นดาราประชาชนอ่านแล้วจะเข้าใจผิดตามได้
เพราะคดีข่มขืนมีโทษอาญามานานแล้ว
แต่ที่ทิ้งท้ายตรงนี้ ทิ้งท้ายไว้นะฮะ
บอกว่าถึงอย่างไรก็ต้องขอชื่นชมดารามากความสามารถ
แล้วก็บอกว่าพิมพ์ผิดดารามากสามีในความตั้งใจที่จุด
พร้อมกับภาพของคุณบุ๋มแนวเซ็กซี่อะไรแบบนี้
เออกลายเป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับ
เพราะว่าพอโพสต์ทิ้งไว้แบบนี้
คนก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์คุณปรินาบอกว่า
ถ้าปรินาคุณจะไปติไปว่าคุณบุ๋มปนัดดา
แต่คุณก็ไม่ควรจะโพสต์ภาพอะไรของคุณบุ๋มอะไรแบบนี้

แต่มีคนมาเซฟปรินาก็มี

คือต่างฝ่ายเขาก็มีแฟนคลับของเขาเอาจริงนะ

ต่างฝ่ายก็มีทั้งมิตรและศัตรูเหมือนกันนะครับ
ทีนี้แหละครับ เราไปฟังเสียงของแต่ละคนกันหน่อย
เพราะว่าเมื่อวานช่วงบ่ายเวลานักข่าวไปเจอใคร
ไม่ว่าจะไปเจอคุณบุ๋มหรือว่าไปเจอคุณเอ๋
ก็จะสัมภาษณ์ประเด็นที่ร้อนแรงในโลกโซเชียล
เถียงกันไปเถียงกันมาอะไรหรือเปล่า
ทีนี้ฟังคุณเอ๋เขาพูดถึงเรื่องนี้หน่อยครับ
การพูดถึงคุณบุ๋มปนัดดา
ดิฉันก็โพสต์ว่าอยากให้คนที่เป็นดาราเนี่ย
พูดจาอะไรต้องระวังเพราะเดี๋ยวสังคมจะเข้าใจผิด
ข่มขืนหรือการคุกคามเนี่ยไม่สามารถดำเนินคดีได้

อย่างเรื่องของการคุกคามทางเพศ
มันไม่เคยมันเคยมีมาอยู่แล้วมันมีกฎหมายของมันมาอยู่แล้ว
เขาตีตกไปตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะคุณ
มันไม่มาถึงครึ่งทางขนาดนี้
ที่จะมีกำลังมีคำจำกัดคำจำกัดความที่ชัดเจน

ไม่ได้มีหรอกค่ะแต่ว่าอยากให้ดารามีความระมัดระวัง
ในการที่จะพูดหรืออะไร
เพราะว่าดารานี้ก็จะเป็นบุคคลที่ประชาชนให้ความสนใจ
เวลาเขาพูดอะไรเนี่ยบางทีประชาชนไม่รู้ประชาชนก็ไปเชื่อ

เพราะว่าด้วยความตั้งใจของการทำงานเพื่อผู้หญิง
สิ่งแรกที่เราต้องมีเนี่ยผู้หญิงควรจะ support ผู้หญิงด้วยกันก่อน
ผู้หญิงไม่ควรจะนั่งบูลลี่กันนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการจะบอกว่ามีมากสามี
หรือว่าจะเอารูปชุดว่ายน้ำอะไรขึ้นมาเนี่ย
ทุกคนคงจะเห็นแล้วว่าตอนนี้โพสต์เขาหนักขนาดไหน

บุ๋มก็คิดว่าก็น่าจะฟ้องร้องเขา
แล้วก็คิดในใจว่าเออเอาค่าฟ้องเนี่ยนะ
เอามาเลี้ยงหมาจรจัดทั่วประเทศจบ
ฝากบอกจริงค่ะฝากบอกพี่น้องประชาชนว่า
ถ้าคุณบุ๋มปนัดดาพูดอะไรไปก็ต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะ
เสพข้อมูลต่างด้วยเพราะว่ามันมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะ
แล้วก็การเข้ามาในกรรมธิการเนี่ย
ก็เขาก็ไม่ใช่กรรมธิการนะคะเป็นที่ปรึกษากรรมธิการ
คือบุ๋มว่าบุ๋มเป็นมืออาชีพมากพอ
ถ้าวันหนึ่งบุ๋มต้องสัมภาษณ์เอ๋ปรินาบุ๋มก็คงสัมภาษณ์เหมือนเดิมค่ะ

ถ้าคุณผู้ชมจะเลือกเสพข่าวนี้นะฮะ
คุณผู้ชมก็ต้องเลือกเอาสองด้าน
เรื่องของงานเรื่องของข้อกฎหมายที่คุณบุ๋มเสนอไปแล้วคุณเอ๋คัดค้านหรือทักท้วงว่ายังไง
กับสองเรื่องของการถกเถียงแบบมันเริ่มมีเรื่องส่วนตัว
หมายถึงว่าเรื่องคำพูดในการที่จะโพสต์กัน
เอาจริงนะคุณคือแรกเริ่มเดิมทีมันก็มาจากเรื่องงาน
คุณบุ๋มเขาทำอยู่ถูกไหมกฎหมายข้อกฎหมายต่าง

ฉันก็ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ เพราะที่ฉันเข้าไปในเพจปรินาไกรคุป
คือมันเป็นช่วงเวลาที่เราอ่านข่าวเที่ยงอยู่เลยตั้งแต่เที่ยงครึ่งอะ
คุณปรินาโพสต์แบบถี่มากแทบจะทุกนาทีเลย
คุณปรินาเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบโพสต์สั้น แต่ก็เหน็บ
คุณบุ๋มก็จะโพสต์เป็นเรื่องเป็นราวมีหลักการและเหตุผลอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ทีนี้ก็จุดเริ่มต้นแหละฮะจากที่คุณปรินาโพสต์ดารามากสามีอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็เอาภาพเซ็กซี่ไปแล้วก็ทีนี้คุณบุ๋มเขาก็มาโพสต์โต้นะฮะ
มันก็เลยเป็นที่มาที่นักข่าวก็ต้องไปสัมภาษณ์ทั้งสองคนด้วย
แต่เมื่อสัมภาษณ์ทั้งสองคนเอาเสียงมาตัดต่อกันนะ
ให้รู้เลยว่าปะทะกันเรื่องอะไรบ้างนะครับ
แต่ทีนี้ในโลกโซเชียลก็ยังไม่จบนะยังไม่หยุดนะฮะ
เพราะว่าคุณเอ๋ก็โพสต์ตอบกลับไปอีกบอกว่า
ถ้าฟ้องมาก็ฟ้องกลับอย่าคิดว่าแจ๋วอยู่คนเดียว
โดยบอกว่าเตรียมจะแจ้งความเอาผิดกับบุ๋มปนัดดาในข้อหามินประมาท

แล้วก็จะเอาเงินมอบให้นักเรียนยากจนแต่แต่งตัวเรียบร้อย

คุณบุ๋มก็บอกไม่ยอมนะคุณปารีนาเอาภาพเธอเซ็กซี่ไปโพสต์
แล้วก็พูดจาแบบนั้นก็หมินประมาทเหมือนกัน
ใช่มันกลายมาเป็นประเด็นจนเมื่อคืนเนี่ยคุณผู้ชม

คือคุณปรินาโพสต์ตอนประมาณ๕ทุ่ม๕๐
บอกว่าดีกว่าคุณล้านเท่ายังล้มมาแล้ว
แฮชแท็กแข่งกับสสปารีนา
แล้วก็การให้สัมภาษณ์ท่อนหนึ่งที่คุณบุ๋มปนัดดาให้สัมภาษณ์
เกี่ยวกับเรื่องการทำงานของคุณเอ๋ปรีนาในฐานะสอสอ
คุณบุ๋มเขาก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า ตอนแรกไม่คิดอยากจะลงการเมืองหรอก
แต่พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาเดี๋ยวจะลงการเมืองเป็นสอสอซะเลย
พักไหนที่สนใจติดต่อมาได้
แล้วคุณเอ๋จะรู้ว่าสอสอน้ำดีเป็นอย่างไร
ใช่ ทีนี้พอพูดแบบนี้แล้ว
จนเมื่อสองชั่วโมงก่อนจะเข้ารายการ
ดิฉันก็เข้าไปดูอีกนะในเฟซบุ๊กอีกเนี่ยนะ
คือเขาบอกว่าอยากเห็นปนัดดาลงสอสอเขตปรินาไหมคะ

ใช่อย่าหนีไปลงเขตอื่นนะคะ
เนี่ยนะฮะแล้วก็นี่แหละครับ
ก่อนหน้านั้นก็ได้โพสต์อีกคือโพสต์ติดกันเลย
บอกว่าก็ดีกว่าคุณล้านเท่าก็ล้มมาแล้ว
คุณบุ๋มปนัดดาได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กดรปนัดดาวงผู้ดีชี้แจงอีกนะครับ
บอกว่านี่จะเป็นโพสต์สุดท้ายที่บุ๋มจะตอบโต้คุณ
เพราะคิดว่าต่อให้เขียนไปคุณก็ไม่น่าเข้าใจเสียเวลาชีวิตค่ะ
แต่ที่ต้องชี้แจงเพราะอยากให้สังคมเข้าใจกรอบ

อย่างการล้อเลียนเรื่องครอบครัวคนอื่นก็ถือว่าเป็นการคุกคามทางเพศ
ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง
ล้อเลียนเรื่องรูปลักษณ์แม้กระทั่งเรื่องต่ำ
ล้อเลียนเรื่องกลิ่นทั้งที่ไม่เป็นความจริง
ผู้อื่นได้รับความอับอาย
ทั้งที่ไม่เกี่ยวกับประเด็นที่เรากำลังถกกัน
แถวบ้านเรียกผีเจาะปากมาพูดอันนี้ก็แฮชแท็กเพิ่มไปเรื่อยนะฮะ

แล้วก็ในตอนท้ายคุณบุ๋มก็ได้ระบุว่า
ไม่เข้าใจว่าการที่บุ๋มออกมายืนหยัดต่อสู้เพื่อผู้หญิง
ที่ไม่มีปากไม่มีเสียงในสังคม

ถึงต้องโพสต์โจมตีบุ๋มหลายต่อหลายครั้ง
คงไม่ลดตัวไปแลกด้วยการขุดเรื่องครอบครัว
หรือสิ่งที่คุณเคยกระทำในอดีตกับผู้อื่น
แต่ให้สังคมตัดสินแทนเองนะคะ
แฮชแท็กหงายมือรอส่วนบุญเลยค่ะ
แฮชแท็กเดี๋ยวกรวดน้ำไปให้
คือตัวข้อความข้างบนไม่เท่าไหร่กันนะ
แต่ตัวแฮชแท็กของแต่ละคนเนี่ยโอ้โหอ่านแล้วแบบโอ้โห
แต่ละคนก็คงจะไม่หยุดต่อกันนะฮะ
และทีมงานของบุ๋มก็ยังโพสต์คลิปวิดีโอ
ถ้วยนางสาวไทยสมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
ที่บุ๋มปนัดดาจะคว้ามงกุฎนางสาวไทย
เพื่อยืนยันว่าในแก๊งนางงามไม่มีเอ๋ปารีนารวมอยู่ด้วย

คือเรื่องนางงามก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
เมื่อวานคุณบุ๋มก็บอกว่าในกลุ่มนางงาม

เขาว่ากันว่าเป็นศึกนางงามสงครามนางงาม

ใช่ไม่นับเพราะว่าเอกเขาตกรอบบุ๋มได้ตำแหน่งค่ะ

มันก็มีเรื่องนางงามขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่ง
ศึกนี้จะจบอย่างไรกันแน่
รอนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชม
เสพข่าวถ้าคุณผู้ชมเลือกเสพข่าวว่าจะเอามุมไหน ค่ะ
ปะทะกันบางคนก็บอกก็มวยถูกคู่
ส่วนมุมเรื่องของข้อกฎหมายน่าสนใจ

ถูกต้องนี่ดิฉันลองแค่แวบเข้าไปดูคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กเนี่ยนะ
คุณผู้ชมแหมอ่านแต่ละคอมเมนต์อ่านไม่ได้เลยจริงค่ะ
คือก็ดุเดือดมากมีคนมาบอกว่าฉันเป็นทีมนั้นทีมนี้
ยังไงคุณผู้ชมลองเข้าไปดูความคิดเห็น
แล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ
ดิฉันว่าศึกอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะไปท้ายที่สุด

แต่บางท่านก็ไม่สนใจเรื่องนี้เลยนะ

คุณผู้ชมบางท่านก็บอกไม่สนใจเรื่องนี้เลย

เราถือว่าเราสนใจเรื่องข้อกฎหมายแล้วกันนะครับ